ส่วนวันนี้ที่มีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จนทำให้นายกรัฐมนตรีต้องยกเลิกภารกิจทั้งหมดตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครทันที
ล่าสุดค่ะโฆษกรัฐบาลออกมายืนยันแล้วนะคะบอกว่า

แล้วก็ขอให้รับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ
เพื่อความถูกต้องแม่นยำเท่านั้นค่ะ
ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งวันนี้นะคะช่วงเช้าค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ
พันศาบรมราชินีนาฏ
ที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์จังหวัดชนบุรี
เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
เทิดทูลต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยการออกแบบอาคารเป็นตัวอักษรพระนามาพิไทยย่อสก.
เพื่อสื่อสัญลักษณ์ถึงพระราชดำรัฐที่ว่า
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า
ซึ่งอาคารดังกล่าวจะเป็นศูนย์การเรียนรู้
สำหรับประชาชนทั่วไปให้เข้ามาศึกษาพระราชกรณียกิจ
ของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
และเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการตามพระราชดำริ
โดยนำผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพจากทั่วประเทศมาวางจำหน่าย
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีได้เดินทางต่อไปที่สาราประชาคมอ่าวอุดม
อำเภอศรีราชาเพื่อพบปะกับประชาชนในพื้นที่
ส่วนในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีได้ยกเลิกภารกิจ
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหรือกรอ.

โดยระบุว่ามีภารกิจเร่งด่วนและได้เดินทางกลับกรุงเทพมหานครทันทีค่ะ
ด้านพลเอกวิราชอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยถึงสาเหตุที่นายกรัฐมนตรีได้ยกเลิกภารกิจที่จังหวัดชลบุรีกระทันหันว่า
ไม่ใช่เป็นการยกเลิกการประชุม แต่ได้มอบหมายให้นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมแทน
เช่นเดียวกับพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้มีการชี้แจงต่อสื่อมวลชนว่า
นายกรัฐมนตรียกเลิกภารกิจเพื่อเตรียมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมารเพื่อถวายรายงานของรัฐบาลตามห่วงเวลาปกติ
ขอให้ประชาชนอย่าให้ความสนใจหรือว่าตื่นตระหนกกับข่าวลือในโซเชียลมีเดีย
โดยขอให้ประชาชนเปิดรับข่าวสารในช่องทางการที่มีความถูกต้องและเที่ยงตรงเท่านั้นค่ะ